ส่วนเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของอดีตสามีตามง้อภรรยาขอคืนดีแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ
ก็เกิดความแค้นค่ะใช้มีดกระหน่ำแทงอย่างไม่ปรานี
ทั้งทั้งที่ฝ่ายหญิงเองเนี่ยอุ้มทารกวัยเพียงเก้าเดือนเอาไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ

พ่อเป็นพ่อเองไม่เป็นไรเพราะผม ไอ้น้องถอยไปเลยถอยไป

รัฐพรมโชธกระโจนเข้าต่อยนายสงการศรีระกิ่ง
ผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภายในบ้านพักพื้นที่อำเภอกบินบุรี
เพราะโกรธแค้นที่มาก่อเหตุแทงคนในครอบครัวจนอาการสาหัส

แต่โชคดีตำรวจระงับเหตุไม่ให้บานปลาย
ทำให้ผู้ต้องหาไม่เป็นอะไรมาก
สำหรับชนวนเหตุในครั้งนี้ผู้ต้องหาอ้างว่า
โกรธแค้นอดีตภรรยาที่พูดดูถูกเหยียดหยาม

แต่ตัวเองก็พยายามง้อขอคืนดีเพราะสงสารลูก
แต่กลับถูกด่าจนไม่เหลือศักดิ์ศรี
และเก็บความแค้นเอาไว้จนคืนเกิดเหตุ
ได้ดื่มเบียย้อมใจแล้วตัดสินใจมาก่อเหตุขึ้น
โดยตอนแรกใช้ปืนจ่อยิงแต่ปืนไม่ทำงาน
กลับไปหยิบมีดในรถมาจ้วงแทง

ก่อนจะนำปืนไปทิ้งที่ป่าย่าข้างถนน
ห่างจากบ้านเกิดเหตุเพียงสองร้อยเมตร
แล้วไปมอบตัวกับตำรวจ

บอกโบไม่สงสารลูกเหรอที่พี่ขนาดพี่ยอมกราบตีนเธอแล้วนะ
เธอยังไม่ยอมคืนดีกับพี่

ขอให้คืนกลับมาอยู่ด้วยกัน
ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเลี้ยงลูกต่อไปได้ไหม

แต่เขาก็ไม่ยังไงก็เขาไม่ยอมกลับมาคืนครับมี

ขณะที่น้องชายผู้บาดเจ็บบอกว่ารู้สึกแค้นมาก
เป็นไปได้อยากแทงคืนมากกว่า
ให้สะสมกับที่ทำกับพี่สาว
ผู้ต้องหาทั้งติดการพนันไม่มีความรับผิดชอบ
พี่สาวทนไม่ไหวต้องขอเลิก
แต่ผู้ต้องหายังมาง้อขอคืนดี
เมื่อพี่สาวไม่สนใจก็ข่มขู่อาฆาต
อ้างว่าพี่สาวไปมีผู้ชายคนใหม่
คำพูดเขาที่เขาบอกว่าพี่เราหยามใจเขา

คนขับครับมาแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยแทงเลยครับ แต่ตอนที่แทงอะคือมันโหดมากคือแบบพี่ผมมาอุ้มลูกอยู่เลยแล้วแบบอุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็ยังแทงแทงอยู่
สำหรับอาการของนางสาวสิริรัตน์แพทย์ระบุว่า

เพราะถูกแทงที่ราวนมลำไส้ใหญ่ปอดตับม้าม

ซึ่งผู้เป็นพ่อคิดว่าคงเป็นเวรกรรมของลูกสาว
จึงอยากถามอดีตลูกเขยว่าเห็นชีวิตลูกสาวเป็นอะไร
ส่วนที่อดีตลูกเขยอ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้นนั้น
คิดว่าเป็นข้อแก้ตัวมากกว่า
หากเป็นแบบนั้นจริงทำไมถึงไม่มาพูดคุยกันดีๆก่อน
พี่สาวผู้ต้องหาบอกว่าน้องชายสำนึกผิด
แต่ที่ทำลงไปเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะเกินใจที่จะอดทนแล้วเพราะถูกด่าทอและดูถูก
บอกมาว่าถ้าเจอพ่อเขาก็บอกผมฝากขอโทษด้วยไม่ได้เจตนาว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้หรอกไม่เคยคิดที่จะทำหรอกแต่ว่ามันอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็แกคงไม่รู้หรอกว่าลูกสาวแกนั้นด่าว่าเราไงดูถูกเหยียบยามเราแบบไหนผมก็สุดทนผมทำไปผมก็สงสารนี่มันพูดมันบอกมันก็สงสารจับจิต
มันก็ถามว่าเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าถ้านั่นก็อาจจะพิการ
ว่างี้อาจจะทำการทำงานอะไรไม่ได้

บทสรุปของอารมณ์ชั่ววูบทำให้นายสงกรานถูกแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนและมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ก่อนคุมตัวส่งสารฝากขัง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน